คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่ครอบครัวของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์กันหน่อยดีกว่าค่ะ
มีเรื่องให้ต้องเคลียร์ดราม่ากันอีกแล้ว
คือมีคนไปถามเพชรพุ่มพวงลูกชายแม่พึ่งนี่นะบอกว่า
มรดกที่แม่ทิ้งไว้ให้เป็นสิบสิบล้าน
ตอนนี้ไปไหนหมดยังอยู่หรือเปล่านะ
แล้วก็ถามไปอีกว่าทำไมเพชรถึงมีปัญหาในชีวิตอะไรอีกมากมาย
ไปยุ่งยังไงครอบครัวเขาได้ขนาดนี้
คุณผู้ชมพี่เพชรต้องออกมาเคลียร์ว่าไงฟังค่ะ
สมบัติของคุณแม่มีอะไรบ้างมูลค่าเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ
ปัจจุบันคุณแม่เสียชีวิตมาแล้ว สามสิบเอ็ด ปี
สำหรับผมผมมองว่าเงินถูกใช้ไปทุกวันนะครับ

แต่ส่วนของมรดกที่ทุกคนพยายามจะถามถึงกัน
ใดคือชัดเจนอย่างที่พี่เพชรบอกนะว่าคุณพุ่มพวงเนี่ยก็จากไปสามสิบกว่าปีแล้ว
คุณผู้ชมแล้วสมัยนั้นเนี่ยคือถ้าย้อนอายุตอนนี้พี่เพชรเพิ่งเกิด
กี่ขวบเอง ขวบเธอความทรงจำมีหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องนะเขาเคลียร์กันไปแล้วคนก็ไปคอมเมนต์ประมาณว่า
ทำไมแบบชีวิตเป็นถึงลูกราชินีเพลงลูกทุ่งเงินเงินก็มีสมบัติมากมาย
ทำไมมีปัญหาชีวิตเยอะจังนะฮะ
พี่เพชรพุ่มพวงนี้นะคะลูกชายคนเดียวก็ออกมาตอบคำถาม
ที่หลายคนค้างคาใจนะอย่างที่บอกไป
นี่แหละก็เป็นเหตุให้เพชรพุ่มพวงต้องออกมาอัดคลิปเคลียร์ด้วยตัวเอง
แล้วก็แจกแจงไว้ทุกประเด็นอย่างชัดเจนแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วบอกว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด
ไม่ออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้เป็นเพราะว่าอะไร
เรื่องมันผ่านมานานแล้วสมบัติที่ว่าเนี่ยแม่ให้ตามนั้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ส่วนพี่เพชรก็อธิบายเอาไว้ว่าแม่พึ่งเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่พี่เพชรห้าขวบคุณผู้ชม
ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าสมบัติคืออะไรบ้าง
แม่มีอะไรทิ้งไว้ให้มากน้อยแค่ไหนด้วยความเป็นเด็กเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ส่วนตัวมองว่าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วสามสิบเอ็ดปี
เงินเนี่ยถ้ามันมีมันก็ถูกใช้ไปทุกวันมันก็ต้องมีวันหมดของมัน
ในเรื่องมรดกของคุณแม่เนี่ยนะไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องได้ในส่วนนั้นด้วย
ตอนนี้ตัวพี่เพชรเองนี่นะก็ทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่ปกติเลย
แล้วก็เล่าอีกด้วยนะคะว่าชีวิตที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยไม่มีที่อยู่ไปนอนวัดมาเนี่ย
ลำบากแบบนั้นก็เคยผ่านมาแล้วจริง
ชัดอีกครั้งนะคะว่าแม้ว่าตัวเขาจะเป็นลูกชายของราชินีเพลงลูกทุ่ง
แต่ชีวิตจริงเพชรพุ่มพวงก็ไม่ได้เป็นเหมือนเจ้าชายอย่างที่หลายคนคิดนะฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเหตุผลที่ออกมาพูดในครั้งนี้เพราะว่า
ไม่อยากให้แบบแมงเม้าขาเมาส์กันไปเมาส์กันมาแล้วเข้าใจกันผิดอีกนะฮะ
แล้วก็ไม่อยากให้ปิดโอกาสในการทำงานของเพชรพุ่มพวงด้วยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีผลงานกับพี่หญิงลีเนาะ

มาหากินเป็นดีเจขยันขันแข็งเลยทีเดียวแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถ
เพราะฉะนั้นสนับสนุนความสามารถของพี่เพชรแล้วก็สนับสนุนผลงานดีกว่า
เรื่องครอบครัวเขาอะไรที่มันผ่านแล้วให้มันผ่านไป
ใช่ถูกอย่างที่เชอรี่ว่าเลยนะคะ